สมาคมกรีธาแห่งประเทศไทยนะครับ
ร่วมกับบริษัทกศธโทรคมนาคมจำกัด
หรือการแข่งขันวิ่ง สิบ กิโลเมตรชิงแชมป์ประเทศไทย
ปีนี้ผู้ชนะจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลมูลค่า
แสนบาท นอกจากนี้ผู้เข้าเส้นชัย หนึ่งร้อย คนแรก
ประเภทชายและหญิงจะได้รับการบันทึกสถิติ
จัดอันดับนักวิ่งท็อปหนึ่งร้อยของไทย
ที่รับรองโดยสหพันธ์สมาคมกรีธานานาชาติ
การแข่งขันจะจัดวันที่ แปด กันยายนนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาที่สนามสุพัชลาไสย